ส่วนใครนะที่เป็นคนรักธรรมชาติชอบชมนกชมไม้ชอบชมดอกไม้สวย

จะพาไปชมความสวยงามอลังการของดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นซากุระเมืองไทย
ตอนนี้บ้านสะพรั่งเต็มดอยเลยล่ะค่ะ

คุณชิสา แบบนี้ต้องร้องเพลงพี่ตูนแล้ว ให้มันเป็นสีชม ค่ะ บอกว่า
เป็นไงร้องเพราะเหมือนกันเลย ดิฉันหวาดเสียวคุณมากเลย
ฉันอ่านข่าวมาแล้วใจคอไม่ค่อยดี ร้องอย่างเดียว
ร้องอย่าเพี้ยนใช่ไหม คุณร้องถูกแล้วว่ามันเป็นสีชมพูจริงๆนะคะ ที่ไหนเนี่ยที่ไหน
ก็คืออยู่ที่บริเวณดอยผาตั้งตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
มองจากภาพมุมสูงเห็นไหมคะสีชมพูเป็นทิวแถวเลยสลับกับสีเขียวบ้างประรายนะคะ
สวยงามมากจริงยิ่งไปดูใกล้ยิ่งเห็นว่ามันเป็นสีชมพูชัดเลย
นี่คือดอกพญาเสือโครงแต่ว่าเราก็เรียกเก๋ว่ามันเป็นดอกซากุระเมืองไทยนั่นเอง
ซึ่งพื้นที่ดอยผาตั้งแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีดอกพญาเสือโครงมากที่สุดในประเทศไทย
โดยจะมีต้นนางพญาเสือโครงทอดยาวผ่านเส้นทางจุดชมวิวต่าง
มีตั้งแต่ที่จุดภูชีดาวภูชีเดือนภูผามนแล้วก็ดอยผาตั้ง
รวมระยะทางแล้วกว่าสิบกิโลเมตรเลยนะคะ
เรียกว่ามองไปทางไหนเนี่ยก็จะเห็นแต่สีชมพูสวยงามเงยหน้าขึ้นไปโอ้ยสีชมพูแล้วมันก็ร่วงหล่นลงมา
สวยงามโรแมนติกจริงแถมช่วงนี้นะอากาศบนดอยเย็นสบาย
อุณหภูมิเนี่ยไม่เกินสิบองศา มีหมอกด้วยคุณนี่
โอ้โหมันช่างสวยงามขนาดนี้นะคุณ
ก็เลยทำให้ครอบครัวไปพักผ่อนไปชมวิวทิวทัศน์กันแบบนี้
แต่ยังไม่พอนะคะถ้ามาชมวิวแล้วบางทีนะ
อาจจะโชคดีได้ดูการแสดงของเหล่าบรรดาคุณครูและนักเรียน
จากโรงเรียนบรรพฤษวิทยาด้วย

ใช่แล้วค่ะเขามีมาแสดงมาฟ้อนรำให้ชมบนดอยผาตั้งแห่งนี้ด้วย

แน่นอนสวยงามทั้งคนและสวยงามทั้งการแสดงรวมถึงชุดการแต่งกายด้วย
ใช่ครับดูแล้วเพิดเพลินดีจริงเลยนะครับ
เหมือนเป็นการแบบแสดงเกี่ยวกับดอกพญาเสือโครง
ดูสิครับมีตั้งหลายมือ ตาลายไปหมดแล้ว โอ้โห

แล้วไปปล่อยคุณชนะไว้ที่นั่นคงไม่ยอมกลับมากรุงเทพแน่เลยเนี่ย
หลงปลาแล้วครับแบบนี้
หลงป่าหรือว่าหลงการแสดงก็ไม่รู้นะ
ดิฉันว่าหลงอยู่ในนั้นแหละออกไม่ได้หรอก
แต่ว่าถ้าใครนะอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตาของคุณผู้ชมเอง
ไปกันได้เลยนะคะที่ดอยผาตั้งตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
คาดว่าดอกนางพญาเสือโครงที่เบ่งบานอยู่ตอนนี้นะ
จะสามารถเบ่งบานต่อไปได้จนถึงตลอดเดือนมกราคม

ใช่แล้วเพราะฉันมีเวลาอีกประมาณเดือนนึง
ยังไงก็ไปถ่ายรูปไปสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดด้วยตัวคุณเอง
เพราะว่าของแบบนี้เล่าให้ฟังมันก็ไม่เหมือนเท่ากับไปเอง
คือเชียงรายเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมมาก
ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคนไปเที่ยวกันเยอะ

จริงแล้วเนี่ยบรรยากาศมันก็คือยังสวยงามอยู่แล้วอากาศมันก็ดีด้วย
คนก็เลยค่อนข้างเยอะแต่อาจจะต้องวางแผนกันนิดนึงเพราะว่าดอกนี้จะอยู่ถึงแค่เดือนหน้าใช่ไหม
ค่ะประมาณสิ้นมกราคมหรืออาจจะมีอยู่บ้าง
ใช่ค่ะก็เป็นความสวยงามตามธรรมชาติที่สำคัญถ้าเราไปแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์
อย่าไปเด็ดอย่าไปจับอย่าไปหยิบอะไรของเขากลับมาให้ดูแต่ตามืออย่าต้องของมันจะเสีย
ใช่ช่วยกันอนุรักษ์เนาะทรัพยากรธรรมชาติไปเที่ยวธรรมชาติก็อยากให้ธรรมชาติอยู่กับเรานี่แหละ
วางแผนการเดินทางดีๆนะครับเชื่อว่าในช่วงสัปดาห์หน้าก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะได้หยุดหรือว่าเพิ่งได้หยุด